คุณผู้ชมวันนี้เริ่มต้นด้วยการบุกไปเมืองสองแฟร์

เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยกินแล้วเขาทำแบบจริงจัง

กระจองงงกระจองงงเจ้าค่ะเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ขอนำเสนอเมนูขนมไทยทำกินก็อร่อยทำไหว้ก็เฮงทำขายก็ปัง
นั่นก็คือขนมเทียนแก้ว
ขนมพื้นถิ่นของกลุ่มขนมเทียนแก้ว หมู่ที่ เก้า ตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก
ซึ่งกลุ่มขนมเทียนแก้วได้รับการสนุนสนับ
สนับสนุนจากทางอำเภอเมือง โดยกำนันปิ่นเพชรภูลสวัสดิ์กำนันตำบลหัวรอ
จัดตั้งกลุ่มขึ้นเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับแม่บ้าน ผู้ว่างงานและผู้สูงอายุให้มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้น
ไม่ต่ำกว่าคนละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว
สำหรับการทำขนมเทียนแก้วมีขั้นตอนไม่ยุ่งยากแต่ว่าต้องใช้ความละเอียดในทุกขั้นตอน
เริ่มจากการเตรียมใบเตยดอกอัญชันแป้งมันเกลือและน้ำตาล
จากนั้นนำแป้งมันหนึ่งถุงเทใส่หม้อ
ตามด้วยน้ำใบเตยหรือน้ำอัญชันคั้นสองถ้วยตวง
งนำไปตั้งไฟบนเตาถ่านระดับไฟปานกลาง
พอแป้งสุกใสก็ปั้นตามขนาดที่ต้อง

เสร็จแล้วนำไส้ที่ปั้นเป็นก้อนกลมมาห่อด้วยแป้ง
แล้วจึงนำไปห่อด้วยกรวยใบตองที่พับจีบเป็นตุ้มแหลมวางเรียงในซึ้ง
และนำไปนึ่งอีกครั้ง
ว่าแต่คุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมคะ
ให้ดูอีกที เห็นหรือยังก็นั่นไง
ยุค ห้าจี แบบนี้ทำไมยังใช้เตาถ่านกันอยู่นะ
ไปถามคุณบุญญาภาเอกวิไลประธานกลุ่มผู้สูงอายุกันดีกว่าค่ะ
ที่เราใช้เตาถ่านเพราะว่ามันทำให้หอมมันไม่เหมือนแก๊ส

แต่เตาถ่านมันจะค่อยให้ความร้อน

เคล็ดลับการห่ออยู่ที่ใบตอง
ทางกลุ่มเขาใช้ใบตองจากต้นกล้วยน้ำ
กล้วยน้ำว้าใบ
ขนาดกลางนำไปตากแดดผึ่งลมเพื่อให้ใบตองเหี่ยว
เมื่อนำมาห่อแล้วจะไม่แตกนึ่งออกมาแล้วก็จะสวยงาม
ตีลังกาเฮ้ยการันตีความอร่อยได้เลย
ใครที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้หิวเกิดอยากจะกินขนมเทียนแก้วขึ้นมา
ดาวขอเตือนเลยนะว่าต้องสั่งซื้อล่วงหน้าก่อนหนึ่งวัน
เพราะทางกลุ่มจะจัดทำตามออเดอร์เท่านั้น
เนื่องจากขนมเทียนแก้วไม่ใส่สารกันบูดอยู่ได้เพียงสองวัน
แต่ถ้าหากนำเข้าตู้เย็นจะอยู่ได้หนึ่งเดือน
เมื่อจะกินก็นำมาอุ่นให้ร้อนรสชาติของขนมก็ยังคงความอร่อย
แซ่บไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ไอ้กู ไอ้เจเจ
และในเมื่อกลุ่มขนมเทียนแก้วเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่ามีรายได้รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า